รวมถึงดีใจแทนแฟนที่ได้เห็นของชิ้นนี้
ก่อนจะบอกว่าตั้งใจทำด้วยตัวเองนะสุดฝีมือเลยค่ะ
อันนี้น่าจะใส่หลายครั้งแล้วครับผม
แต่ว่าน่าจะเป็นรูปแรกที่แบบอาจจะเห็นชัดเจนอะไรอย่างนี้

ไม่รู้ว่ามันคืออะไรวันนี้ก็คงได้เห็นแล้ว
ตั้งใจทำให้นะครับแล้วก็แล้วก็เราก็ทำเองทุกอย่างแต่ว่าเราก็
ก็ไม่ว่าอะไรเขาก็บอกใช่อะไรอย่างนี้ครับ

เป็นของขวัญที่เรียบง่ายแต่ว่าตั้งใจสุดเลยนะคะ
ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ พฤษภาคมนี้
ว่าตื่นเต้นสุดเลยนะแล้วก็อยากให้แฟนมาร่วมสนุกกันเยอะด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดหรือความสมบูรณ์แบบหรืออะไรก็ตาม

ก็หวังว่าอยากให้ทุกคนสนุกก็พร้อมแล้วล่ะครับผมพร้อมแล้ว
แต่ว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดไหนเนี่ย

น้องก็จริงน้องก็บินไป

แต่ว่าเขาก็ยังเสียสละเวลา
คนคงจะได้เห็น ยายาในลุคที่น่าจะ
น่าจะประทับใจด้วยอาปักค้างด้วย
คนอื่นขออุ๊บไว้ก่อนครับอุ๊บไว้ก่อน รับรองว่าเซอร์ไพรส์เต็มคอนเสิร์ตแน่นอนนะใครมีตั๋วมีบัตรแล้วเรียนเชิญนะจ๊ะ